พื้นที่นะคะเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอนะคะกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปตีกัน
หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติงานอยู่รู้สึกไม่ปลอดภัย
แล้วก็ต้องล็อกห้องฉุกเฉินออกมาไม่ได้เลย
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีมีคนเข้ามอบตัวแล้วก็คือกลุ่มที่ก่อเหตุเข้ามอบตัวเก้าคนนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลบันทึกภาพ
ช่วงเหตุการณ์ที่วัยรุ่นเขายกพวกตะลุมบอลกันที่หน้าห้องฉุกเฉินนะคะ
ล่าสุดในตำรวจในพื้นที่พร้อมผอของโรงพยาบาลร่วมกันแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภายหลังจากมีผู้ต้องหาบางส่วนเข้ามอบตัวค่ำเมื่อวานนี้
สองกลุ่มนี้เขาเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาตีกันที่จุดนี้นะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
กลุ่มวัยรุ่นมีสองกลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกชื่อว่ากลุ่มท่าม่วง
จากอำเภอบางสะพานน้อยอีกหนึ่งกลุ่มชื่อว่ากลุ่มเกาะยายฉิม
จากอำเภอบางสะพานเฉยไม่มีน้อยเนี่ยนะ
เล่นน้ำสงกรานกันที่บริเวณบ้านหนองหัดไทยแล้วเกิดทะเลาะวิวาทกัน
ตำรวจได้ไประงับเหตุนำผู้บาดเจ็บจากทั้งสองกลุ่ม
ไปที่โรงพยาบาลบางสะพานน้อยแล้วทั้งสองกลุ่มเขาก็ตามไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไปเจอหน้ากันอีกเนี่ยนะคะแล้วก็ทะเลาะกันที่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
ตอนนี้ทั้งสองกลุ่มบางส่วนเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
มีเก้าคนด้วยกันแบ่งเป็นท่าม่วงหกคน
กลุ่มเกาะยายฉิมสามคนทั้งหมดรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุจริง
เพราะว่าจำนวนต่อหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดเหลือเกินเนี่ยนะคะ
และจากพยานหลักฐานทั้งหมดเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหาด้วยกัน
ข้อหาแรกค่ะร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ข้อหาที่สองร่วมกันทะเลาะอย่างอื้ออึงในที่สาธารณะ
และข้อสามทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกณัฐพลโกมินทรชาติผู้กำกับการสภบางสะพานน้อยเปิดเผยนะคะว่า
หลังจากที่เก้าคนเข้ามามอบตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
เจ้าหน้าที่จะเก็บประวัติจะเก็บดีเอ็นเอของผู้ต้องหาทุกราย
ไว้เป็นหลักฐานเนื่องจากเป็นบุคคลกลุ่มเสี่ยง
และขอชี้แจงว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
ไม่ใช่บุตรหลานของผู้มีอิทธิพล
หรือผู้กว้างขวางในพื้นที่
เพราะเขามีข่าวออกมาว่ากลุ่มนี้กล้าขนาดนี้
เพราะว่ามีแบ็คดีหรือเปล่ามีญาติเป็นตำรวจมีญาติเป็นทหาร
มีญาติเป็นคนมีสีในพื้นที่หรือเปล่าเนี่ยนะคะอันนี้ตำรวจบอกว่าไม่จริงนะคะ
และช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผบตร.
พร้อมคณะลงพื้นที่ค่ะให้กำลังใจการทำงานของตำรวจ
ที่เข้าไประงับเหตุในวันนั้นและเยี่ยมให้กำลังใจ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางสะพานน้อยพร้อมกับร่วมดูสำนวนคดี
ว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้หรือไม่
สำหรับมาตรการความปลอดภัยภายในโรงพยาบาลในอนาคตหลังจากนี้
จะมีการวางแผนร่วมกันหลายฝ่ายนะคะ